เพราะมันมีข่าวนี้ออกมาไงมิ้นคุณผู้ชมว่า
คุณเฉลิมกับคุณทักษิณเนี่ย
งอนกันหรือเปล่า แตกหักกันหรือเปล่า
เสร็จนาฆ่าโคทึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลหรือเปล่า

คุณมันเป็นสำนวนเหมือน กัน อ๋อ อ๋อค่ะ
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าทาง
สารวัตรเฉลิมครับซึ่งเป็นผู้อาวุโสของพรรคเพื่อไทย

ประกาศตัดสัมพันธ์จะหันหลังให้กับพัก
เพราะไม่พอใจคำพูดของอดีตนายกทักษิณ
โดยข้อมูลนี้มาจากสื่อสำนักหนึ่งที่มีความคุ้นเคยกับทาง

โพสต์กระดาษเดี๋ยวลองดูหน่อยฮะกระดาษข้อความ

นี่ฮะ ว่าผมเป็นคนกวนโอ้ยทั้งพ่อทั้งลูกเลยไม่ให้ตำแหน่ง
คุณเข้าใจผิดผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณ
ผมมีความสุขพูดอะไรระมัดระวังบ้าง
คุณใหญ่โตได้ในพรรคของคุณ คุณไล่ผมออกสิ
นึกถึงแก้คดี แปด คดีให้คุณแล้ว ผมคิดว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัย
แล้วเวลาใช้คำพูดถึงผมอย่าเอ่ยมือเอ่ยเท้ามันไม่สุภาพ
และผมก็มีมือมีเท้าที่จะเอ่ยถึงเหมือนกัน
ตัวเบิ้ลเริ่มเลยฮะข้างล่างอะเฉลิม ซึ่งจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิต
ข่าวของเราพยายามขอสัมภาษณ์ทั้งทางสารวัตรเฉลิม แล้วก็ลูกชายก็คือคุณวันอยู่บำรุงอะนะฮะ ตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้แต่ปรากฏว่าปิดมือถือครับติดต่อไม่ได้
ระหว่างนั้นปรากฏว่าคุณวันเนี่ยไลฟ์ทาง เฟซบุ๊ก ปฏิเสธว่าไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหน
เดี๋ยวจะไปถามคุณพ่อก่อน ยืนยันว่าไม่เคยพูดจากวนโอ๊ย
หรือให้ร้ายพักเพื่อไทย มีแต่ว่ามาช่วยตอบโต้ให้กับพรรค
จนตัวเองถูกทัวร์ลงมาตลอดเลย แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองจะยังอยู่พรรคเพื่อไทย
ไปจนกว่าพรรคจะไม่รักและไม่ให้โอกาสกับครอบครัวอยู่บำรุงอีกต่อไปครับ ฉายานาม คือผมยังไม่รู้เลยนะ ผมนี่นะ ไม่เคยพูดจาให้ร้ายพรรคเพื่อไทยแม้แต่ครั้งเดียว น้อยอกน้อยใจบางเรื่องมีไหมมี นะครับมีก็ได้แต่บ่นน้อยอกน้อยใจแต่ไม่เคยพูดจาให้ร้ายพรรค
ผมก็จำไม่ได้ นึกไม่ออก เพราะผมไม่เคยทำผมไม่เคยพูดจากวนส้นตีน ใส่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคแม้แต่ครั้งเดียว
ผมไม่เคย ผมยังงงอยู่เนี่ย ผมยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อ
ว่าข่าวนี้มันจริงเท็จยังไง แต่ในเนื้อข่าวเหมือนบอกว่าท่านทักษิณ
ด่าว่าผมพูดจากวนน้อยผมไม่เคยกวนส้นตีนใครนะครับ
ผมเนี่ย อยู่บำรุงนะผมอยู่พรรคเพื่อไทยนะ
ผมเคยพูดมาตลอดนะครับว่าผมไม่ไปไหนหรอก
ผมจะอยู่เพื่อไทยไปตลอดจนกว่าเพื่อไทยจะไม่รักผม
ไม่รักครอบครัวผม เอาเรื่องวันนี้พูดเท่านี้ก่อน
พูดมากก็หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ
พูดมากไปหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อเดี๋ยวมันก็จะมีกระทบกระทั่งอะไรกันอีก
นี่คือตอนไลฟ์นะฮะก่อนหน้านั้นมีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยครับ
ก็เป็นเรื่องราวของเป็นเหมือนท่อนเนื้อเพลงเพลงหนึ่ง
เมื่อวันที่ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียมหัวใจ

นี่คือส่วนหนึ่งของเพลงฮะมันมีความหมายนะเพลงนี้เป็นเพลงที่ดังด้วย อืม
โอ้โหคนเข้ามากดแสดงความเห็นกับข้อความนี้พันกว่าครั้งเลยนะฮะ
นี่ครับตระกูลอยู่บำรุงครับ
อย่างที่บอกว่าสองพ่อลูกนี้ก็จะเป็นสองพ่อลูกที่ทุกคนจะได้เห็นข่าวอยู่บ่อยๆ
นอกจากนี้ครับมีการโพสต์โลโก้พักมวลชนเป็นพักดั้งเดิม
ที่สารวัตรเฉลิมก่อตั้งขึ้นและมีข้อความว่าใครทันบ้าง
หลายคนก็ตีความกันไปต่างนานา

เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วจะลาออกหรือเปล่า
ถ้าจะลาออกจะลาออกเมื่อไหร่ลาออกกี่โมงนะฮะ
แล้วก็ถูกคุณวันใช้ข้อความตอบกลับ

พี่เต้ พี่เต้เออสสเต้อะ
อดีตสสเต้มงคลกิจนะฮะเคยปะทะคารมกับคุณวัน
อยู่บำรุงมาก่อนก็มาโพสต์มาให้กำลังใจส่งแรงใจให้ครับ
พี่วัน แล้วก็มีคุณวันเนี่ยมาส่งเป็นเหมือนกับอีโมจิ อืม ส่ง
จูบ อืม ส่งจุ๊บ หัวใจออกมาจากปากให้นี่นะฮะ อ้าวคุณ
ผู้ชมครับ ทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินครับ ในฐานะที่
ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพูดถึงเรื่องนี้ด้วยจริงๆ
อยากคุยกับสองพ่อลูกตระกูลอยู่บำรุงนะคือคุณเฉลิม
กับคุณวันแต่ว่าวันนี้ติดต่อไม่ได้นายกเนี่ยเป็นคน
ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันครับไม่ทราบว่าทะเลาะอะไรกัน
หรือเปล่าเข้าใจผิดกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่
เชื่อว่าเดี๋ยวพักคงจัดการได้เองอาจจะมีงอนหรือ
น้อยใจกันบ้าง แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตำแหน่งใน
รัฐบาลเนี่ยนายกเศรษฐาบอกว่าเรื่องการแต่งตั้ง
ยังไม่จบนะเดี๋ยวยังทยอยแต่งตั้งไปเรื่อย

ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงให้สัมภาษณ์
กรณีที่คุณเศรษฐาออกมาให้ความเห็นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เป็นเรื่องระหว่างตัวของคุณเฉลิมกับคุณทักษิณน่ะ
ถ้านักข่าวมาถามความเห็นควรตอบไปว่าไม่รู้สิ
ไม่ใช่มาพูดถึงที่มาที่ไปของเรื่องราวเหล่านี้
เดี๋ยวถ้าเป็นแบบนี้อีกหน่อยรัฐบาลอาจจะพังก็ได้นะ

อ้าวเผ็ดร้อนมากเกิดอะไรขึ้นตามกันต่อครับ